ราศีที่เหลือเช็คดวงกับหมอไก่พพาธินีกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันนี้หมอไก่จะมาพยากรดวงชะตาในปี สองพัน
ของท่านผู้ชมนะคะว่าดวงของคุณจะดีและจะเด่นในเรื่องไหน
และในวันนี้หมอไก่จะมาเช็คดวงชะตาของคนหกราศีครึ่งหลังค่ะ จะเจาะลึกในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ การลงทุน การทำมาหากินโดยเฉพาะนะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตาไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะว่าดวงของคุณจะดีและจะเด่นในเรื่องไหนนะคะ
สำหรับราศีแรกค่ะคือชาวราศีตุลนะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะเรียกได้ว่าในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ดวงชะตาของคุณจะโดดเด่นมากทั้งเรื่องของการงานการทำมาหากินการเงินการลงทุนโชคลาภ
รวมไปถึงในเรื่องของความรักค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ให้รีบๆลงมือทำเลยนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงไตรมาสแรกของปีค่ะ
แต่หลังจากไตรมาสแรกของปีนะคะขอให้ชาวราศีตุลเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเลยค่ะ
เพราะว่าจะมีดาวใหญ่ได้แก่ราหูและมนุษยูนะคะเข้ามาเล็งอยู่ในดวงชะตาของคุณ
ส่งผลทำให้ดวงของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากนะคะ
การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวราศีตุลเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ
การย้ายสำนักงานย้ายออฟฟิศย้ายสถานที่ทำงาน
รวมไปถึงในเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยการย้ายบ้านค่ะ
หรือว่าในเรื่องของการงานนั้นอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไป
ไม่เหมือนเดิมทำงานใหม่หน้าที่ใหม่นะคะ
แม้ว่าในช่วงแรกแรกชาวราศีตุลอาจจะเหนื่อยบ้างนะคะ
เพราะว่าต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำพาสิ่งดีเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนค่ะ

สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าดวงมีเกณฑ์
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโลกหมดภัยนะคะ
อุปสรรคปัญหาใดที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจนั้น
ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
โดยรวมถือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น
ชาวราศีพิจิกษ์ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
สำหรับเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
ชาวราศีพิจิกษ์จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ
แต่ว่านิดนึงค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกษ์นั้น
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเน้นในเรื่องของการออมเงินเป็นหลัก
หรือว่าถ้าคุณคิดจะลงทุนเนี่ย
ก็ขอให้ลงทุนแบบระมัดระวังนะคะ
หรือว่าเป็นการลงทุนแบบระยะยาวนะคะ
พูดง่ายก็คือเน้นในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านการเงินเป็นหลักค่ะ
และเรื่องที่สำคัญมากมากเลยนะคะ
ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงไม่ให้คนอื่นยืมเงินค่ะ
เพราะว่านอกจากคุณเนี่ยจะเสียมิตรภาพแล้วนะคะ
ยังมีเกณฑ์ที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบโดนชักดาบนั่นเองค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะคือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะโดยรวมดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่า
มีความก้าวหน้าและมีความมั่นคงดีนะคะ
ชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น
เลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน

ส่วนเรื่องที่เด่นมากที่สุดสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
คือเรื่องของการเงินนะคะ
ชาวราศีธนูนั้นถ้าสมมติว่าคุณหวังในเรื่องของเงินทอง
โชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
ชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินก้อนใหญ่
มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
แต่ว่าชาวราศีธนูจะต้องใจเย็นนะคะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก็จริง
แต่เงินนั้นจะมาช้าสักนิดนึงนะคะ
ต่อมาคือชาวราศีมังกรค่ะ

ถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีความมั่นคงมากขึ้น
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ

โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ถ้าใครเนี่ยทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
หรือว่าทำงานกับคนโดยเฉพาะ
หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
เด่นและดีมากเป็นพิเศษนะคะ
ถึงแม้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
จะเป็นปีที่งานเยอะงานหนักแบบจัดเต็มนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้มานั่นก็คือผลประโยชน์และเงินก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ

นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ

โดยรวมถือว่าดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี

ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนจะทำงานประจำก็ดี
หรือว่าท่านทำการค้าขายก็ดี

ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำแล้วควบทำธุรกิจเสริมไปด้วย
อันนี้ถือว่าจะดีคูณสองนะคะ
ส่วนเรื่องที่ดีต่อใจของชาวราศีกุมมากที่สุด
ทำให้ชาวราศีกุมยิ้มแบบไม่หุบเลย
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินก้อนใหญ่
มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดฝันนะคะ
ถือว่าเรื่องของการเงินและโชคลาภของชาวราศีกุมนั้น
ดีที่สุดในบรรดาสิบสองราศีแล้วค่ะ
หรือว่าเราจะเรียกชาวราศีกุมว่า
เป็นราศีเศรษฐีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมาก
ต้องจับตามองเอาไว้ให้ดีเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนนะคะ

โอ้โหต้องเรียกได้ว่าชีช้ำกะหล่ำปีคือเจอปัญหาเจออุปสรรค

แต่พอเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุ๊บ
ดวงชะตาของคุณก็เปลี่ยนไปปั๊บนะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยพลิกจากร้าย

ดวงชะตาจากที่อยู่ในอันดับที่สิบสองจะเด้งกลับมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งค่ะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาของชาวราศรีมีนค่ะ
ดีที่สุดในสิบสองรอบปีแล้วนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณจะคิดจะทำอะไรเนี่ย

เพราะว่าโอกาสมารออยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะ
ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศรีมีนถือว่าดีนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ

เพราะว่าชาวราศรีมีนเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถอยู่แล้ว
ผนวกกับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านายที่จะทำให้คุณไปไกลเกินฝันค่ะ

ชาวราศรีมีนไม่ต้องเป็นกังวลใจไปเลยค่ะ
เพราะว่าคุณจะมีงานเข้ามาเยอะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
พองานเยอะแน่นอนว่าเงินก็ต้องเยอะตามไปด้วยค่ะ
ส่วนใครที่หวังในเรื่องของโชคลาภและการเสี่ยงดวงนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะได้นะคะ
หากใครที่เคยทำบุญมามากในคราวนี้ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่สมใจปรารถนานะคะ
และนี่คือภาพรวมดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหมอไก่พอพาทินีค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ
หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านทุกราศีประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
สิ่งใดก็ให้สมใจปรารถนาหยิบจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ
และที่สำคัญค่ะขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
สตินะคะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทอันนี้สำคัญค่ะ